เทศกาลเชงเม้งในประเทศจีนกำลังเริ่มต้นแล้วนะครับ ซึ่งนอกจากจะเป็นโอกาส
ชาวจีนจะได้ไปเคารพหลุมศพของญาติและบรรพบุรุษแล้ว
ยังมีชาวจีนบางกลุ่มครับใช้โอกาสนี้ไปเยี่ยม
และรำลึกถึงสัตว์เลี้ยงของพวกเขาที่ฝังอยู่ในสุสาน
พวกเขานั้นคิดนะครับว่าสัตว์เลี้ยงเหล่านี้
ก็คือหนึ่งในสมาชิกของครอบครัว

ซึ่งเดินทางมาทำความสะอาดห่วงซุ้ยหรือหลุมฝังศพของเม่ยเม่ย
เถียนเลี้ยงเมื่อยมานานถึงสิบปี
ก่อนที่มันจะตายเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว
และถูกนำมาฝังไว้ยังสุสานสัตว์เลี้ยงป่ายฟู่แห่งนี้

全家， นางเถียนบอกว่าเธอและครอบครัว
มาเยี่ยมสุสานของเม่ยทุกปีช่วงเชงเม้ง
เธอรู้สึกมาเสมอว่าเมื่อยเป็นลูกสาวของตัวเอง
การสูญเสียเม่ยก็ไม่ต่างจากการสูญเสียสมาชิกในครอบครัว
ฮวงซุ้ยของเม่ยเม่ยเป็นหนึ่งในฮวงซุ้ยประมาณ สามพัน หลุม

ซึ่งเป็นสุสานของสัตว์เลี้ยงทั้งสุนัข แมวไก่เป็ด หรือแม้แต่ชินชิล่า
ศพของสัตว์เลี้ยงในสุสานแห่งนี้มีป้ายหินอ่อนสลักชื่อ
รูปถ่ายของสัตว์เลี้ยงที่ถูกฝังไว้ ไปจนถึงข้อความไว้อาลัยจากเจ้าของ
สุสานสัตว์เลี้ยงป่ายฟู่ตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพัน
และอาจถือเป็นสุสานสัตว์เลี้ยงแห่งแรกในประเทศจีน
เพื่อตอบสนองความต้องการของคนรักสัตว์ในประเทศที่มีจำนวนมากขึ้น
และอยากให้สัตว์เลี้ยงของพวกเขาได้มีหลุมฝังศพที่สวยงาม
เพื่อให้พวกเขาสามารถมาเยี่ยมเยี่ยนแสดงความอาลัย
และรำลึกถึงพวกมันที่พวกเขามองว่าเป็นสมาชิกในครอบครัวได้

ซึ่งโดยปกติจะเป็นเทศกาลที่คนจีนมาทำความสะอาด
เคารพสุสานของญาติหรือบรรพบุรุษ
ค่าเช่าที่ดินสำหรับหลุมศพสัตว์เลี้ยงหนึ่งหลุม
ที่สุสานแห่งนี้อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่นห้าพัน บาท
โดยสามารถทำสัญญาเช่าได้ครั้งละ สามสิบ ปี
และต้องเสียค่าบำรุงรายปีอีก สองร้อยห้าสิบ บาท

ยังมีบริการจัดเตรียมป้ายหินสลักหน้าหลุมศพ
ราคาตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทไปจนถึง หนึ่งแสน บาท
จางบอกว่าเขามาเยี่ยมเมื่อหยวนที่สุสานไปฟู่ทุกสัปดาห์
เพื่อทำความสะอาดสุสานและนำอาหารมาให้เมื่อหยวน
เขาบอกว่าเมื่อหยวนตายไปในขณะที่อายุเพียงเก้าเดือนเท่านั้น
เนื่องจากเป็นโรคหัวใจตั้งแต่กำเนิด
ซึ่งเขาไม่รู้มาก่อนจนกระทั่งมันป่วย
เขาเล่าว่าตอนที่สัตวแพทย์บอกว่าเมื่อหยวนจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกิน ห้า ปี
ไม่ต่างจากหมอบอกว่าลูกสาวของเขาจะมีชีวิตอยู่กับเขาได้เพียง ห้า ปีเท่านั้น
จางบอกว่าตอนนี้เขาได้ซื้อที่ดินอีกสองแปลงข้างสุสานเมื่อหยวนแล้ว
เพื่อเตรียมไว้เป็นหลุมฝังศพของแมวตัวอื่นที่เลี้ยงไว้
เมื่อพวกมันจากไป ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี